เลยทีเดียวเป็นเหตุการณ์สะเทือนใจหลายคนเมื่อผู้ชายคนหนึ่งขี่รถมอเตอร์ไซค์
ขี่รถตามน้องที่อยู่บนรถเขาก็เด็กเฮฮาไม่ได้คิดอะไร
ถ่ายคลิปเก็บไว้ได้นะ แล้วถ่ายไปก็ยังหัวเราะเฮฮาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผู้ชายคนนี้
กำลังจะเอามีดมาแทงนักเรียนผู้หญิงชั้นมสองเพื่อนของเขาที่อยู่บนรถจนเสียชีวิต
ความคืบหน้านะคะคุณผู้ชมคะแม้ว่าจะจับกลุ่มตัวนายปรีชาวิชัยสอนอายุสามสิบเจ็ดปี
มือแทงคนก่อเหตุได้แล้วก็ตามแน่นอนว่าทีมข่าวของเรา
ก็เลยต้องไปตามเรื่องนี้กันต่อหลังเกิดเหตุการณ์เมื่อวานนี้
อำเภอเมืองที่ร้อยเอ็ดคุณผู้ชมรู้ไหมว่าทีมข่าวของเราไปเจอกับใคร เจอใคร
ไปเจอผู้หญิงคนนึงที่เคยเป็นเหยื่อถูกนายปรีชามือแทงทำร้ายมาก่อน
เขาเคยทำร้ายนะคะคุณอรุณบุญเกษมอายุห้าสิบเก้าปี
ถูกทำร้ายเมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีที่แล้วนี่เอง
เธอเล่าแบบนี้บอกว่าครอบครัวของเธอถูกนายปรีชาตามมาทำร้ายหลายครั้ง
ล่าสุดตอนเดือนปีนาคมปีที่แล้วเธอขี่มอเตอร์ไซค์จะไปทุ่งนา
นายปรีชาคนนี้ที่เป็นข่าวนี่แหละขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาดักไล่ทำร้ายแล้วใช้มีดไล่ฟัน
เธอบอกเธอวิ่งหนีตายกลับมาที่บ้าน ครอบครัวเธอถูกนายปรีชาบุกมาทำร้ายร่างกาย
อดทนกันมาตั้งแต่ปีหกหนึ่งถึงปีหกห้า เธอและลูกชายเคยถูกไล่ฟันจนบาดเจ็บสาหัส
นี่คือสภาพบาดแผลที่ทิ้งร่องรอยความเจ็บปวดและความหวาดกลัวเอาไว้ค่ะ
พอพ้นโทษเธอบอกว่านายปรีชาถูกจับไปพ้นโทษออกมาก็ขี่รถมาด้อมๆมองๆแถวหน้าบ้านเธออยู่กันหวาดระแวงมาตลอด
พอรู้ว่าตำรวจจับกลุ่มตัวปรีชาได้แล้วโล่งใจค่ะ

บัดนี้เราก็มองเห็นแม่มาจากทงหน้า

แล้วไปดักเลยดักอยู่สี่แยก
พอพอใกล้สิฮอดแม่เราสิขี่รถ

แล้วก็จอดรถได้แล้วก็ดึงมีดออกมา
แม่กระโดดรถแม่ก็แลนเลยแล้วก็ถือ
มีดไล่เลย มันได้ค้นห้องใส่เล่าก็เลยกลับขึ้นมา กลับขึ้นมาก็สิมาทำลายลูกฉันอยู่หน้าบ้านเนี่ยลูกฉันเลย เอามีดไปทำทาสิขาปกป้องไว้ คนก็มาแยกออก ค่ะลูกชายถูกทำลายมา ก่อนหน้านี้
มรอบ สาเหตุมันเกิดขึ้นจากหยังที่เฮ็ดให้เลาเป็นแบบนี้ แกแกเสียหัวนำเมียแกไปไปเอาผัวใหม่ มื้อนี้รู้สึกว่าฉันโล่งอกที่สุดที่เห็นเจ้าหน้าที่เอานายนี่คนนี้ขึ้นรถไปกัน ซ้ำยกภูเขา อืม อืม
ชาวบ้านบอกแบบนี้แล้วเธอเป็นหนึ่งคนที่เป็นผู้เคราะห์ร้ายนะคะ
เคยถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสมาแล้ว
บอกเลยว่าเหมือนยกภูเขาออกจากอกเมื่อตำรวจจับตัวนายคนนี้ไปได้

ผู้ต้องหามาสอบปากคำแจ้งข้อหาแน่นอนกับนายปรีชา
คือฆ่าคนอื่นฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
พกมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
คุมตัวไปฝากขังที่ศาลเจ้าตัวยังคงมีสีหน้าเรียบเฉย
แล้วแน่นอนว่าเขาก็บอกแบบนี้เหมือนกับเขามีอาการหลอนหนักคุณคิง
และเอาจริงวันนี้ก็ยังพูดไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยนะคะ
ยังตอบคำถามแบบแปลกแล้วเหมือนกับได้ยินเสียงกระซิบว่า
น้องคนที่เสียชีวิตซึ่งเราทราบว่าน้องชื่อน้องคิตตี้หน้าตา น่ารักด้วยนะคะ ครับ
คือน้องเนี่ยเหมือนจะไปทำร้ายเขาได้ยินเสียงกระซิบว่าจะเหมือนไปวางยา
เขาก็เลยขี่รถตามมานี่แหละค่ะจนกลายเป็นเหตุเศร้าค่ะคุณผู้ชม
บอกว่าน้องด่าได้ยินเสียงอย่างนี้ตลอด
ทีนี้คุณผู้ชมคะไปดูกันที่ทางด้านครอบครัวของผู้สูญเสียหน่อยนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปที่บ้านของน้องคิตตี้นะคะ
บรรยากาศเต็มไปด้วยความสกเศร้าแล้วค่ะ
มีเพื่อนพ้องที่โรงเรียนเดียวกันญาติญาติครอบครัวแล้วก็คนในหมู่บ้าน
เดินทางมาให้กำลังใจครอบครัวของน้องค่ะ
หัวหน้าหน่วยกู้ภัยนะคะ ก็คุณสันติพดุงสมัย
บอกแบบนี้ว่าน้องคิตตี้เนี่ยเคยเป็นอาสาสมัครกู้ภัยมาก่อนด้วยนะคะ
ซึ่งอยู่ที่กู้ภัยที่ชื่อว่ากู้ภัยอโศกนะคะ
ซึ่งอยู่ในจุดจตุรพักษ์พิมาน
เป็นกู้ภัยมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่อายุห้าหกขวบ
คุณดูสิเนี่ยน้องจะไปกับพ่อ
ซึ่งเอาจริงแล้วเนี่ยจึงคุณพ่อของน้องเนี่ย

ขอเสนอตัวเข้าช่วยเหลือตลอดในงานการกุศล
วันฌาปนกิจศพเนี่ยนะคะคือวันที่แปดมกราคมทางด้านหน่วยกู้ภัยเองก็จะเดินทางมาร่วมงานเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการไว้อาลัยให้กับน้องเป็นครั้งสุดท้าย
หลายคนเสียใจนะคะกับการจากไปของน้องมันกระทันหันจริงครอบครัวเองก็ยังรับไม่ได้ด้วย